อะ ดูดูข้างหลังเลยผัวขี้หึง
มันมีแต่เรื่องผัวเมียเนอะ บอกแล้วไง
มาเต็มเลยผัวขี้หึงเพื่อนเคลียร์ใจ
ว่าผู้หญิงบอกเฮ้ยแฟนเธอจะเอามีดมา
ขู่ฉันอย่างนี้ฉันกลัวนะฉันโทรเรียกเพื่อนนะ
โทรเรียกเพื่อนชายคนสนิทปรากฏเพื่อนชายคนสนิทไม่มาคนเดียวดิ

แล้วเข้าไปในห้องไปแทงแฟนเธอจนเสียชีวิตนะคะ

ดูโดยประมาณแผลใหญ่สองแผลยาวประมาณสิบเซน
อีกหนึ่งแผลยาวประมาณห้าเซนรวมเป็นสามแผล โอ้โหเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปแล้วพยายามจะช่วยชีวิตแต่ดูสภาพ
เราต้องย้อมสีภาพไว้เลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าเลือดเต็มเลยนะ
คือเต็มไปด้วยเลือดนะคะแล้วสภาพเจ้าตัวตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
เขายังหายใจอยู่นะคะแต่เป็นอาการหายใจแบบหายใจรวยรินจริง
นายคนนี้นะคะที่บาดเจ็บคือนายสุริยาสุธารัตน์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกแทงสามแผลด้วยกันอยู่แถวๆในห้องพักย่านเคหะเมืองใหม่บางพลีที่สมุทรปราการ
ทีนี้ตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงพยายามจะช่วยชีวิตเขาเบื้องต้น
แล้วจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไม่ทันเขาเสียชีวิตนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ
ทีนี้มันมีกล้องวงจรปิดดูอันนี้นะกล้องวงจรปิดสามคนค่ะ
คนที่มาด้วยกันก็คือเป็นเพื่อนของทางฝ่ายหญิงนั่นแหละ
ที่เป็นแฟนของคนตายมามาจอดอยู่บริเวณหน้าหอพัก
ตรงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาแล้วก็ขึ้นไปที่ห้องพักชั้นห้า
ตอนที่ทั้งสามคนเดินไปที่หน้าห้องไปเคาะประตูแล้วผู้หญิงออกมาเปิดประตู
เพราะอย่าลืมว่าผู้หญิงเรียกเพื่อนมาถูกไหม
ผู้หญิงก็ออกมาเปิดประตูให้อันนี้เข้ามาแล้วนะ
แต่เราทำเอาไว้ให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าคนไหนเป็นคนสนิทของผู้หญิง

คือพอเดินเข้ามาเสร็จผู้หญิงเปิดประตูผู้หญิงเดินสวนออกมาจากห้อง
หลังจากนั้นสามคนนี้เข้าห้องไปเลยค่ะ แล้วก็ไปรุมทำร้ายแล้วใช้มีดแทงนะคะ ครับ
โหนั่นเข้าไปเลยเข้าไปเลย

นี่แหละค่ะแล้วเอามีดแทงนายสุริยาล่ะค่ะตอนนั้นในห้องเอาจริงๆอะมันไม่มีกล้องวงจรปิด
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันไปลุมกันยังไงท่าไหนนะ
แล้วสถานที่มันแบบอยู่ในห้องมันก็ปิดด้วยนะจะหนีก็ ยาก ใช่ อืม
แต่ตำรวจหลังเกิดเหตุปุ๊บไปคุมตัวสามคนนี้มาได้เลยนะคะ
คุมตัวมาได้ประกอบด้วยใครบ้างนายเปรมสุขทองโคตรอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้แหละคนนี้เป็นเพื่อนคนสนิทของผู้หญิง
แล้วมีเพื่อนเขาอีกสองคนถูกไหมมือแทงเป็นใคร
นายจิรพันธ์หินนอกอายุ ยี่สิบห้า ปี และอีกคนนึงคือนายชัยยาศรีวงศาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พาไปสอบปากคำค่ะคนในหอพักบอกว่าอะไรบอกแบบนี้
บอกตัวนายสุริยาคนตายอะกับแฟนสาวโอ้ยเขาได้ยินกับประจำประจำ ว่า
ทะเลาะกันตลอดมีปากเสียงตลอดแต่คนในหอบอกแบบนี้ว่า
ก็ผู้หญิงชอบออกไปเที่ยวกลางคืนแล้วผู้ชายไม่อยากให้ไป
ก็เลยได้ยินเสียงทะเลาะกันหูดูคราบเลือดดิ
เต็มห้องเลยอะ กำพงกำแพงเต็มไปหมดเลยนะคะ ครับ
ทางด้านของแฟนคนตายคนนี้แหละที่เรียกเพื่อนมา
ชื่อนางสาวกนิษฐานะคะหรือว่านางสาวนิวอายุยี่สิบสองปี
เธอเล่าแบบนี้เธอบอกว่าเธอคบหากับคนตายได้ห้าเดือน
ก็ยอมรับแหละชอบเที่ยวแต่ก็ไม่ได้บ่อยนะ
วันเกิดเหตุเนี่ยแฟนเธอเห็นเธออาบน้ำแต่งตัว
เธอไม่ได้คิดว่าเธอจะไปไหนหรอกวันนั้นน่ะ
แต่แฟนคงเข้าใจผิดคิดว่าเธอจะออกไปเที่ยว
ก็เลยทะเลาะกันเหมือนเดิมทุกทีมีปากเสียงกันสุดท้าย
แฟนนุ่มเอามีดมาข่มขู่เธอสุด
เธอก็เลยตัดสินใจโทรเรียกเพื่อนให้มาเคลียร์ปัญหา
นายเปรมศุกร์เพื่อนชายคนสนิทที่นางสาวนิวโทรเรียกล่ะว่ายังไง
ก็เล่าแบบนี้ว่าผมทำงานที่เดียวกับนางเสานิวนั่นแหละ
ก็ก่อนเกิดเหตุอย่างที่บอกว่าผู้หญิงโทรมาหา
บอกโอ้ทนไม่ไหวแล้วมาช่วยหน่อยสิก็เลยพาเพื่อนไปสองคน
เขาบอกว่าตอนเปิดประตูเข้าไปจริงจริงอะตัวคนตายอะ
เอามีดมาฟันหางคิ้วเพื่อนเขาก่อนนะ เอาเหรอ
มันก็เลยเกิดการชุนละมุนกันแล้วมันก็เลยทำให้เพื่อนเขาอะ
พลั้งมือเอามีดไปแทงนายสุริยาจนตายตอนนี้โดนแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งสามคนร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
ไอ้สองข่าวที่อ่านมาเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันใช่หรือเปล่าที่เขาพูดว่า
มันเป็นเรื่องของคนสองคน พอคนมันมาเกินสองแล้วมันมีปัญหาทุกทีโอ้
แล้วบานปลายด้วยนะเพราะว่ามีอาวุธเข้ามาด้วยนะ